เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับ
สวัสดีครับชายามิชัยมานะครับ
นพชิตามาแล้วค่ะ โรงรับจำนำแห่ง
ความบันเทิงเปิดขึ้นแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับ

จับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
คิดถึงจังเลยคิดถึงคุณพ่อคุณแม่จัง
เราเจอกันแบบสัปดาห์ละครั้งเนาะ

เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราชอบเปิดโรงรับจำนำเพราะว่ามีเรื่องเมาส์มอยเยอะแยะ มากมาย ทำไมอะคะนี่ไง คุณผู้ชมจะได้รู้ความจริงก็วันนี้แหละค่ะพี่เอคะ อย่าเลยเธอก็มาเมาส์กับฉันหน้าโรงเรียนลูกเธอเป็นยังไงตอนนี้ อุ้ยวันก่อนผ่านไปตกใจเลยอะ หน้าโรงเรียนเปิดโรงรับจำนำค่ะคุณ เขาเลียนแบบเราแน่เลยเขาเห็นเราเปิดเขาเปิดหน้าโรงเรียนลูกฉันเลยอะ ทำไมอะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องลูกเนี่ยหนูเปรียบลูกเหมือนอะไร พูดยาก
รักเสมอทั้งวันเจอและวันจาก
นี่ แกไม่คิดจะทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ้างหรือไง
วันๆไม่ทำอะไรสักอย่างฉันเนี่ยทำงานเหนื่อยอยู่คนเดียว
มันเหนื่อยมากรู้ไหม ขี้เกียจทำ

โถขี้เกียจ
นี่นี่นี่นี่ แกอย่ามาว่าลูกฉันนะ
ลำพังข้าวที่แกกินเข้าไปทุกวันเนี่ยมันก็เงินฉันจ่าย
เลี้ยงตัวเองกับเลี้ยงลูกแค่นี้มันจะอะไรกันนักกันหนา
ลูกลูกจ๋าอย่าไปฟังมันนะ
เสียสุขภาพจิตเปล่าๆลูก
นี่ ฉันเลี้ยงมันมาไม่เคยต้องให้มันทำอะไร
แกเป็นแค่เมียแกไม่ต้องมาบอกให้ลูกฉันทำนู่นทำนี่

เออ ก็เลี้ยงกันมาแบบนี้ไง มันถึงได้ขี้เกียจสันหลังยาว
โถ ขี้เกียจ หืม นี่มึงกล้าด่ากูว่าไอ้ขี้เกียจเหรอ?
คนอย่างมึงอะไม่เจ็บไม่จำ
คราวหน้าคราวหลัง อย่าเอ่ยคำว่าขี้เกียจอีกนะ

ถ้าฉันยังอยู่กับผู้ชายคนนี้อีก ลูกฉันต้องลำบากแน่
ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้ว
แล้วก็รักกันล่ะค่ะโทษทีนะฮะทีนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป

ตั้ม

มามาใช้เวลาเก็บเงิน สี่ ปี
จนถึงวันนี้มาม่ามีเงินสามารถที่จะเลี้ยงดูหนูได้สบาย
เดี๋ยววันแม่ที่จะถึงปีนี้ เราได้อยู่ด้วยกันเลย
นะลูก ครับหม่าม้า ตั้มอะคิด
ถึงมามามาก ตั้มอยากไปกอดมาม้า
อยากไปอยู่ด้วยกันกับหมาม้าอยากไปเล่นตี
ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน ถ้าตั้มได้ไปอยู่กับหมาม้า เราไปเล่นตี
แบดด้วยกันอีกครั้งนะครับ เล่นด้วยกันเป็น
รั้งสุดท้าย ครั้งสุดทงสุดท้ายอะไรลูก ไม่เอาไม่พูดแบบนี้ มาม่า
ถึงตั้มนะครับ เดี๋ยววันแม่ที่จะถึงนี้
แล้วเจอกันนะลูกมาม่าอยากกอดตั้มที่สุดในโลกเลย ครับ มะรืนนี้เราก็จะได้
เจอกันแล้วนะลูกตั้ม ว่าไงพี่ มนทำใจดี
นะ คือว่า ลูกของเราอะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
ชนกับรถสิบแปดล้อ และที่สำคัญอะ อาการของลูกเราบาด
เจ็บสาหัสเลยอะมวล สมองของลูกเราได้รับการกระทบ
กระเทือนอย่างหนักอะ คุณหมอบอกว่า โอกาสที่
จะรอดอะ แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะมวล ไม่จริงไม่จริง ไม่

นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะพี่ แล้ว
เลือดออกเยอะไหมแขนหักไหมขาหักไหมพี่บอก
ฉันมาเดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่จริง ไม่จริงทำนี้

คำว่าแม่เนอะแม่ยังไงก็ตัดไม่ได้ให้ลูกกลายเป็นผักเป็นปลายังไง

กว่าเราไปถามคุณแม่นักสู้ท่านนี้ดีกว่าว่า เขาดูแลลูกยังไงต้องสู้ขนาด จ้ะ
ดไหนเผื่อเราเนี่ยจะมีกำลังใจในการสู้

ปทุมธานี สวัสดี ค่ะ ค่ะ สวัสดี พี่มวลสวัสดี อยู่ตรงกลางนี่เลยพี่ พี่ประมวล มันผ่านมากี่ปีแล้วพี่ ค่ะ สิบหกปี
แล้ว ค่ะ สิบ หกปีขออนุญาตย้อนถามหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อนวันนี้เห็นบอกว่า มาคนเดียวเหรอฮะ ฉายเดียวเลยเหรอ ได้ค่ะ มาคนเดียวค่ะใช่
ค่ะเพราะอยู่กับลูกชายพิการสองคนค่ะน้องตั้ม น้องตั้ม

ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ตอนนี้สามสิบค่ะเขานั่งไม่ได้ เขาเดินไม่ได้ เออ อืม
แล้วเขามองไม่เห็นด้วยค่ะ เออเออในวันนี้สบายๆนะพี่มนต์นะ อยากรู้ว่าตอนที่อยู่กับคุณสา ค่ะ
มีน่ะเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นคนขี้เกียจไม่ทำงานนะคะพอ
เราบอกเขาไม่ได้เขาก็จะทุบตีเราเวลาเขาไปทำงานเขามีเงิน
เขาก็จะหยุด พอเงินหมดเขาก็จะไปทำ ล้างจานซัก
ผ้า ไม่ไม่ค่ะเขาไม่ทำเลยค่ะ ดูแลลูกเล่นกับลูกไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะ ค่ะใช่ เอาเหรอ อย่างน้องตั้มพ่อพ่อพ่อเล่นกับหนูอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่ไม่จับไม่ต้อง ไม่ไม่ยุ่งเลยค่ะ ส่วนมาก

แล้วก็เลี้ยงลูกอีกแม่สามีเขาจะตาย
ใจคือแบบว่าไม่ทำงานก็ได้อย่างนี้

ได้ลูกเขาค่ะคุณแม่สา

พอพูดอะไรมากพอเขาตีก็จะไม่กล้าพูด

ตัดสินใจขนคว้ากระเป๋ามาเลยบอกตั้มเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแม่
ไปทำอะไรครับ ไปเก็บของเก่าค่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงไปเลือกเก็บอันที่เป็นทองแดงคะ?

แล้วพี่ทำแบบอย่างเดียวเลย

พี่ประมวลทำมาเก็บเงินมาได้เงินสามล้านกว่า
โห ตบมือ
ยอดจากที่ไม่มีอะไรเลยเหรอ พี่ทำนานแค่ไหน ใช่ค่ะ
ไม่นานค่ะตอนเริ่มต้นทีแรกที่ทำคือราคาทองแดงแค่เก้าสิบกว่าบาท
เราซื้อเข้ามากองเก็บไว้ที่บ้าน ราคาทองแดงขึ้นโลละสามร้อยสิบบาท ค่ะ

จากลงทุนแค่แสนเดียวขายได้ล้าน

โห ลาออกจากพิธีกร ไปดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปเก็บของเก่าดีกว่าเบน ฝากด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่กับ
มาก่อน ถ้าทำได้ ขนาดนี้นะพี่ลาออกจริงๆนะพิธีกรน่ะ ใช่ค่ะพี่มัน ไม่ได้ง่ายนะ ถามซิว่าพี่มนได้พักไหมมือเมอพังไหมเนี่ยถามซิ อืม แต่ ค่ะ ไม่ได้พักค่ะ แต่พอมีเงินเสร็จแล้วก็มามีเรื่องคิดว่า
จะไปรับลูกมาอยู่ด้วย จะกลับไปรับลูก
ค่ะ ใช่กะว่าจะไปรับให้ลูกมาวันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหา แต่น้องตั้มขับรถมอเตอร์ไซค์ชนท้าย สิบแปด ล้อพ่วงวัน แล้วมันเกิดเรื่องอีก ค่ะ
ที่สิบสิงหา โอ้ ทำไมอะ พี่มัวรู้ได้ยังไงใครเป็นคนโทรมาบอกหรือว่า
โทรไป รู้สึกยังไงบ้างในใจของพี่อะ พ่อเขาโทรมาบอกค่ะ มันทำ
อะไรไม่ถูกเลยนอนไม่หลับเลยตอนนั้นคือกระวนกระวายอยากไปหา
ลูกอย่างเดียวไปตอนตีสาม โอ้โหนี่แหละหัวอกคนเป็นแม่หนูเห็นไหมไปตอนตีสามลูกลูกชนตอน
บ่ายสามโมงแล้วก็รักษาลูกก็หมดเป็นล้าน
ค่าใช้จงใช้จ่ายคือเราคนเดียวเลยเหรอ ใช่ค่ะ
พ่อเขาไม่ได้ออกอะไรเลย เห็นบอกว่ากระลงกระโหลกอะฮะ
เปิดกระโหลกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีกระโหลกน้องเขามีแต่หนังเย็บไว้เฉย
ล้มไม่ได้ถ้าล้มก็คือสมองกระจาย โอ้ยเข้าใจ
กระโหลกไม่ได้ปิด หมอไม่ให้แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวที่ว่าจะรอด
ถ้าไม่เสียชีวิตก็เจ้าชายนิทาเดินไม่ได้พูดไม่ได้ตามองไม่เห็น
ซึ่งได้อันหลังมา ใช่ค่ะได้อันหลังมา
ตามองไม่เห็นพูดไม่ได้ แต่เขาได้ยินเราไหมคะ?
ได้ยินค่ะหูได้ยิน อา เขาก็ยังได้ยินแม่พูดอะไร ใช่ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ใจชื้นนะเอาตรงคืออย่างน้อยลูกได้ยินเรา
ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็กำลังใจก็เพราะลูกสู้ทุกวันนี้ก็เพื่อลูก
เราป่วยไม่ได้เราเจ็บไม่ได้พี่ประมวลก็ไม่ใช่จะแข็งแรงนะคะ
ชอบวูบบ้านหมุนแล้วก็เป็นก้อนเนื้อที่คอ
แต่ไม่ได้ผ่าตัดพี่ประมวลบอกยายไว้ข้างบ้านไว้บอกว่า
วันหนึ่งถ้าเกิดหนูไม่เปิดบ้านยายงัดบ้านหนูได้เลยได้
แจ้งมูลนิธิได้เลยหนูอาจจะเสียชีวิตแล้ว
ถ้าเกิดหนูเสียชีวิตลูกชายก็ไม่เห็นเพราะเขาตาบอด
ห่วงลูกชายค่ะถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมา
จะไม่มีคนดูแลเขา ความรักของพี่มวลที่มีต่อลูกชาย
ถ้าเปรียบลูกชายลูกชายคืออะไรของพี่มวลครับ
แก้วตาดวงใจของพี่มวลค่ะ
วันนี้ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลลูกอะค่ะ มีค่าอะไรบ้างคะ? อืม
มีค่าแพมเพิร์ตค่ะ แล้วก็ค่ายาสวนอุจจาระค่ะ
เพราะน้องก็ถ่ายเองไม่ได้ต้องใช้ยาสวน
แล้วก็ค่าใช้จ่ายไปโรงพยาบาลค่ารถค่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางครั้งบางทีก็ล้มหัวแตกก็ไป
อุ๊ยล้มหัวแต่บางทีเขาอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะบางทีเขาเกาะประคองตัวเอง

ปีนะจิตวิญญาณของคนเป็นแม่นะครับ
เหนื่อยอย่างไรก็แล้วแต่แต่ทำแล้วเห็นลูกยิ้มได้
มันก็คือความสุขเล็กน้อยที่ตอบกลับมา

พี่มวลผมอยากให้พี่มวลให้กำลังใจกับคุณแม่
หลายท่านที่จะต้องดูแลลูกอะครับ
อยากพูดอะไรอยากฝากอะไรเชิญเลยครับพี่
อยากให้คุณแม่ทุกคนลูกจะเป็นยังไง
ก็อย่าทิ้งลูกให้ดูแลลูกให้ดีที่สุด

ใครวะใครโกงพี่มวยวะใคร

เขาแบบว่าให้เราเป็นเงินวางประจำ

พอขนเสร็จก็จะคืนเงินมาจำให้
เขาก็ไม่คืนให้เราหนึ่งล้านเก้าแสนบาท

เราก็ต้องไปกู้เงินเขามาจ้างทนาย
ชนะแล้วสารตัดสินให้พี่ประมวลชนะแล้วแต่
จำเลยไม่ยอมจ่ายเพราะมันเป็นแพ่ง

เราก็ไม่สามารถที่จะดึงเงินคืนได้

หนึ่งค่ะ โอ้ยตายแล้ว

แล้วทวงหนี้นี่คือมาทุกวันเลยไหมคะ?

ค่ะทีแรกพี่ประมวลอยู่คลองสิบเอ็ด
แล้วย้ายจากคลองสิบเอ็ดหนีตรงนั้น
ก็คือต้องแบบว่าเอาแบบตัวรอดมาก่อน

ก็เดี๋ยวกลับไปใช้ฉันก็ไม่ได้โกงเธอหรอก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

วันนี้พี่มวล นำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ ครีมตัดสายไฟค่ะ ครีมตัดสายไฟนี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่อยู่กับป้ามวลมาตั้งแต่เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว
ทำมาจากเหล็กทั้งแท่งเลย และด้วยระยะเวลาบวกกับการใช้งานก็ทำให้สนิมเริ่มเกาะและด้ามจับก็ชำรุดเสียหายไปบ้างครับ
แต่ป้ามวลก็ได้นำไปซ่อมแซมและใช้งานติดตัวเป็นของคู่ใจ
มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ต้องบอกว่าเห็นปุ๊บนี่รู้เลยว่ามันผ่านศึกมาอย่างโชกโชนจริงๆ
ไม่มีตรงไหนไม่มีสนิมเลยพวกคุณเอ้ย ดูดิ
ครีมอันเนี้ยมันมีความสำคัญกับพี่ยังไงบ้าง
ทีมวันนี้ทำให้พี่ประมวลมีเงินล้าน

เหมือนเป็นแขนเป็นขาเป็นชีวิตของเขานี่แหละ ค่ะ
ถ้าเขาได้มีกินมีใช้ก็เพราะว่าครีมอันนี้แหละ
แล้วไอ้ที่ตัดนี่ยังตัดได้จริงหรือเปล่าคะ?
ได้ค่ะ จริงเหรอ ลองทำให้เราดูหน่อยได้ไหมประมวล

กระปึ๊บเดียวเลยอะ ใช่
อันนี้เราก็ทำให้ดูว่ามันมันตัดได้จริงๆเนาะ ค่ะ

ถ้าเราไม่ได้มาที่นี่เราไปโรงจำนำทั่วไป

มันเป็นอุปกรณ์ช่างแบบค่อนข้างเก่าด้วย

แล้วก็มันดัดแปลงกันง่ายครับผม
ตัวเบลเลอร์เลยให้สองร้อยบาทแค่นั้นแหละครับ

ผมเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆนานแล้วนานมาก
ถ้าหาตอนนี้น่าจะหาไม่ได้แล้ว

ดูมีการใช้งานที่มีอายุมานานนะครับ
สำหรับผมผมให้ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทครับ
คือเนื่องจากว่าคีมตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่จับน่าจะกระชับมือกว่า
ผมเลยให้ราคาครีมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ต้องบอกว่า
หลายราคามากเลย

ร้อยมาก เออแต่เขาไม่รู้ที่มาที่ไปเหรอเนาะ

แล้วก็เฉลี่ยกันมาราคามหาชนของเจ้าครีมตัวเนี้ย

ก็ใกล้ๆกับที่พี่มวลเขาคิดมา

มันเป็นเพียงราคามหาชนเท่านั้นนะคุณพ่อคุณแม่นะ
เพราะครีมตัดสายไฟคู่ทุกคู่ยากอันนี้นะ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของพี่มวลมานะ
สร้างรายได้มาก็ไม่น้อย

ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่
เราจะมาทราบราคาจำนำจากทางรายการ

ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่นะครับ
นี่ก็คือครีมตัดสายไฟนะฮะซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่พี่มวลเนี่ยใช้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขามา

ราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่

ได้เยอะๆนะ โอ้ยลุ้น

ลุ้นนะ

สี่พันสี่พันห้า โอ้ย

อันนี้เป็นยังไงคะ เยอะเหรอ เยอะค่ะไม่ คิดว่าจะได้เยอะขนาดนั้นค่ะ
พอใจไหมจ๊ะ พอใจค่ะถือว่าได้เยอะ
ถ้าพี่มวลพอใจในราคานี้นะครับจำนำครับ
รับจำนำ
รับจำนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่มวลนะคะ
ได้เงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย สี่พันห้าร้อย บาท
เมื่อจำนำของแล้วเนี่ยตามกติกาก็คือเขาก็ต้องถ่ายของคืนนะสิ
ถูกกว่าสิ ตอนนี้นะ พี่มนต์เก็บความตื่นเต้นไว้ก่อนนะ
เพราะว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกเยอะมากเลย เดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำค่ะ
พูดภาษาถิ่นได้ไหมคะ กินข้าวพูดว่า เอ้ย ได้ค่ะ กินข้าว
พี่สุเขาก็กินเข่ากินเข่า บ้านิสัยไม่ดี จักกะลึงมีความหมายว่าอะไร
ไม่เคยได้ยินค่ะ ต้องเดาแล้ว เอาแล้ว
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับและช่วงนี้ก็คือช่วงไทยข้อ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
มาจำนำกับเรา ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ารับเงินจากทางรายการไปแล้วนะ จ้ะ

พร้อมค่ะ เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ
เวลาไปหาทองแดงพี่มวลไปหาที่ไหนครับส่วนใหญ่
ตามบริษัทกับไซต์งานก่อสร้างค่ะ
แล้วเราไปหาตามที่ต่างๆแล้วถ้าเกิดมันไม่มีเราจะต้องไปหาที่อื่นยังไงอะคะพี่

แล้วอย่างเช่นพวกอะไหล่รถพวกอะไรพวกนี้ล่ะครับ
มีไหมมีพวกทองแดงอะไรอย่างนี้ไหมมีไหม

แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงชิ้นส่วนอะไหล่รถพวกนี้นะ
ภาพมันจะลอยเข้ามาเลยก็คือเซียงกง

ไม่เคยได้ยินค่ะเพราะไม่ เคยไปซื้อที่นั่น อ้าวนั่น
เอาแล้วแต่ต้องบอกว่าเชียงกงเป็นที่รวมของกลุ่มธุรกิจจำหน่ายอะไหล่
คือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาเอาไปซ่อมรถเองเขาอาจจะไปที่นั่นซื้อมาแล้วซ่อมเอามาใส่เองอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนก็อาจจะทำเหมือนพี่ก็เป็นไปได้
ก็คือซื้อมาแล้วก็เอาอันที่ใช้ไม่ได้แล้วจริงๆอะเอาไปขายอะไรแบบนี้นะคะครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่ง

เซียงกงมีความหมายว่าอะไร
หนึ่งปู่เทวดา
สองม้าสวรรค์

แม้แต่ชื่อยังไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม

ต้องเดาใช่ไหมคะ ปู่ เทวดากับม้าสวรรค์โอ้มันเกี่ยวกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ค่ะเพราะว่า ไม่รู้

เลือกข้อหนึ่งค่ะ

คิดว่าน่าจะเป็นแบบคำว่าปู่
ภาษาจีนอาจจะแปลว่าอากง
ก็เลยเดาว่าเป็นข้อหนึ่งปู่เทวดาค่ะ
อ่าตอบข้อหนึ่งนะคะปู่เทวดาค่ะ

ถูกถูกถูก

เทวดาของเราจะใช่ ไหมเจียง กง ถูกถูกถูกถูก

ตายแล้ว นี่มากับดวงนะเนี่ย

คำว่าเซียงกงนะครับมาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว
ซึ่งแปลว่าปู่เทวดา

รวมกันก็คือปู่เทวดานั่นเอง
ข้อแรกนี่มากับดวงจริงๆนะคะ
ตอบคำถามข้อแรกนะคะ ตอบถูกรับไปก่อนเลย ห้าพัน บา

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ต้องบอกว่าที่มากับดวงเนี่ยไหว้พระมาไหมคะ

นั่นใส่หลวงพ่อมาเลย

ที่โคราช บ้านเกิดโคราช ค่ะ

ห้อยท่านติดตัวมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่เริ่มหาของเก่ามาค่ะ
ที่คิดไปอย่างหนึ่งก็คือเป็นกับท่านด้วย
เพราะติดต่องานที่ไหนก็คือไม่เคยพลาดเลย

โมทนาสาธุคนเราก็จะมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจนะครับ

เชื่อว่าพี่มวลและคุณผู้ชมก็ต้องเคยได้ยิน
ต้องรู้จักแน่ก็คือหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเคยได้ยินแต่ไม่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วก็มีอภิญญาสูงมาก
จนได้รับสมยาว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด

เขาเล่าว่านะคะหลวงปู่ทวดเนี่ยนะคะได้โดยสารเรือสำเภานะคะ
แล้วก็เกิดคลื่นทะเลปั่นป่วนจนไม่สามารถเดินทางได้
ว่าจะนิมนต์ท่านขึ้นเกาะแห่งหนึ่ง

ท่านเนี่ยนะคะได้ห้อยเท้าแช่ลงไปในทะเล

เผอิญว่าน้ำทะเลบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็นน้ำจืดขึ้นมาเลยค่ะ
ชาวประมงทั้งหมดที่นั่นเนี่ยก็เลยรอดตายค่ะ

คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงปู่ทวดเหยียบที่ทะเลฝั่งใด
ข้อที่หนึ่งทะเลฝั่งอันดามัน
ข้อที่สองทะเลฝั่งอ่าวไทย
คือจริงๆต้องบอกว่าท่านเกิดที่สงขลานะคะ
แล้วก็วัดพ่อโคที่ท่านจำพรรษาอยู่เนี่ยก็คืออยู่ที่สงขลานั่นแหละ
แล้วเผอิญว่าสงขลาเนี่ยก็มีทะเลทั้งสองฝั่งเลย
ถ้าเหยียบก็น่าจะเหยียบฝั่งอ่าวไทย

คิดว่าเป็นคนไทยก็เลยว่าจะเดาว่าเป็นอ่าวไทย

ครีมคีบสายไฟเนี่ยจะกลับไปอยู่กับพี่ประมวลทันทีเลยนะคะ

ขอตอบข้อสองทะเลฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองทะเลฝั่งอ่าวไทยค่ะ

มาถึงข้อที่สองป้ามวลก็ยังเดาล้วนๆเลยครับ
ข้อนี้นะครับมีครีมตัดสายไฟกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเดิมพัน
ถ้าเดาถูกอีกแล้วก็ ไม่รู้จะเรียกว่าดวงดี หรือห้อยพระดีกันเนี่ย

แล้วมากับโชคกับดวงแท้ๆเลยอะ
ตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยนะครับ
หลวงปู่ทวดเหยียบทะเลอ่าวไทย
โดยอยู่ระหว่างที่ท่านโดยสารเรือสัมเภาเดินทางจากนครศรีธรรมราชไปกรุงศรีอยุธยานะครับ
ค่ะเขาเชื่อกันว่าขึ้นกันบริเวณที่เกาะนุ้ยนอกอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
บนเกาะนุ้ยจะมีบ่อน้ำที่ว่ากันว่าเป็นรอยเท้าที่ท่านเหยียบเอาไว้ด้วยนะคะ
สถานที่ที่นี่นะคะจึงกลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บริเวณยอดเขาของเกาะนุ้ยก็จะมีหลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่ด้วย
คนอะไรไม่รู้อะเดาดีดีเนาะเดาถูกสองข้อเลยนะคะตอบถูกสองข้อรับไปเลย หนึ่งหมื่น บา ท เย้
และที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ
เหงือกแห้งหมดแล้วหุบยิ้มบ้างก็ได้

ก็เดาค่ะ

ว่า คำว่า

บอะไร ข้อ

ที่สองจาก

จักรค่ะ

ที่ ถีบหัวโส

เนี่ย

ข้อตอบถูกสองข้อนะคะ รับเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

ก็มีผิดบ้างถูกบ้างไม่ เป็นไรครับ ธรรมดาค่ะ

คำถามไถ่ของข้อที่สี่ครับ
ได้ข่าวว่าพี่มวลเนี่ยเป็นคนโคราชใช่ไหมครับ

โคราชเขามีภาษาถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย

พี่ก็อยู่กับพี่สุอะพี่สุเขาก็กินเข่ากินเข่า
พี่กินข้าวสิพี่จะไปกินทำไมข้าววะ
นิสัยไม่ดี
พี่ พี่ เออ เล่นกัน เล่นกันนี่เล่นกัน นะ
แล้วก็มันจะมีอีกคำว่านาหลุ่มมีไหมคะ?

เรียกว่าหน้าหลุม เออ
หน้าหลืมแปลว่าหน้าทะลึ่งหน้าทะเลนหน้ามึนค่ะพี่คะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้องหน้าหลืมอันนี้แหละอันนี้แหละ
ก็เลยเป็นที่มาของคำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ภาษาโคราช จักกะลึง มีความหมายว่าอะไร
หนึ่ง ผะอืดผะอม
สอง เสียวซ่าน

เอาแล้วไม่เคยได้ยินนะ

ราะมันฟังดูแบบจั๊กจี้ดีอย่างเงี้ยเนาะ

ข้อสองเสียวซ่านค่ะ

หรือเสียวซ่าน
กว่าจะตอบได้เนี่ยก็ต้องผะอืดผะอม

แต่พอตอบออกไปแล้วก็ต้องมาเสียวซ่าน

เอาใจช่วยป้ามวลกันครับ

จักรินมีความหมายว่า

หรืออาการรู้สึกเสียวซ่าน
อันนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ

ตอบคำถามไปสี่ข้อตอบถูกสามข้อ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เนาะพี่เอเนาะ จ้ะ
พี่เอยังอยากแจกอีก โอ้ใช่

เรายังมีเงินสะสมเพิ่มมาอีกนะคะ
ถ้าเกิดว่าพี่มวลสามารถเล่นเกม

พอที่จะยกอะไรนิดหน่อยได้บ้างไหมล่ะ

วางอ้ายร่วงเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรนั่งก่อน

รายการนะครับในช่วงตัวจำนำโชค

พี่มนต์ก็สะสมเงินรางวัลไปได้

ช่วงตั๋วจำนำโชคนะ ถ้าเกิด ค่ะ
สามารถเล่นเกมในช่วงนี้สำเร็จนะคะ
เงินที่สะสมมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

โอ้โห

พอที่จะยกอะไรนิดๆหน่อยๆได้บ้างไหมล่ะ?
ก็ได้ค่ะต้องฝืนเพราะว่าแบกลูกชาย

โลนะ ยิ้มยิ้มก็รู้ว่าบ้า โอ้ย

ว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไรและกติกาเป็นยังไง

และตัวจำนำในวันนี้จะนำโชค

กรณ์ที่จะช่วยให้แขนของผู้จำนำเหยียดตึงจนสุดแขน
นั่นก็คือท่อนี่แหละครับ
ผู้จำนำจะต้องสวมท่อไว้ที่แขนหยิบแท่งไม้มาต่อ
และนำไปวางไว้ในจุดที่กำหนดเป็นจำนวน ห้า คู่
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
เราเบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ
เราเตรียมไว้ให้แล้วปอกแขน
เบนลองดูไหม ลองสิ ลองสิลอง อะพี่สิ พี่เคยใส่ไหม

ส่วนใหญ่เป็นปอกคอนะ

พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ พร้อมค่ะ

ดีเวลายังดีอยู่ค่อยครับ
ค่อยๆเอาวางเอ้ยร่วงเลย

เย็น เยี่ยมเลย ได้แล้ว
ได้ได้เย็น
ใจเย็นๆพี่พวน

สองแล้ว
ไกลๆ หน่อย ไกลๆหน่อย โอเค ห่างๆไว้ห่างๆไว้เออ เดี๋ยวล้มไปโดน

สุดเท่านี้ใจเย็น
เย้ สุดท้ายสุดท้าย ดีดีดีดี จะต้องไม่พลาด หยุดเวลา ใจเย็น
มันเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ ค่ะ คือแบบมือนี่สายไม่ได้เลยค่ะ เออ
ภารกิจนี้สำเร็จนะครับมาลุ้นกันว่าพี่มวลทำได้หรือไม่ได้ครับ

สุดแขนแล้วจริงๆ
เสียเวลาไปเยอะทีเดียวครับในตอนต้น
แต่มีหรือที่คุณแม่หัวใจแกร่งคนนี้จะยอมแพ้
เริ่มทำเวลาได้ดีขึ้นในช่วงท้ายครับ
แต่จะทันหนึ่งร้อยวินาทีหรือไม่

เพราะเกมนี้เดิมพันด้วยปากท้องของลูก
ได้ครับ

หัวใจจะวายจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม

ทำได้แล้วนะ ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะ
เย้
เมื่อกี้นี้มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทำสำเร็จนะคะ ได้เพิ่มเป็นอีกเท่าตัวเป็น สามหมื่น บาท
ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีเงินรับจำนำตอนแรกอีกนะคะ
บาทวันนี้รับไปทั้งหมด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ

และที่สำคัญที่สุดคือไถ่ของสำเร็จ
วู้

จะไปลงทุนไว้ซื้อของเก่าแล้ว
ไว้เก็บไว้ดูแลรักษาลูก

ไปโรงพยาบาลอะไรเนี่ยค่ะ นะครับ
นี่แหละคือหัวจิตหัวใจของคนที่เป็นแม่

เพราะฉะนั้นทุกคนขอเป็นกำลังใจให้พี่
แล้วขอให้มีแต่รอยยิ้มสิ่งดีกลับไปนะครับ
วันนี้ขอบคุณผู้จำนำของเรามากครับพี่มวล

และผู้จำนำจากทางบ้านในวันนี้คือ
คุณวันธนาจากจังหวัดชนบุรีครับ
ด้วยสถานการณ์ที่จำเป็นแบบสุดๆ
เงินไม่พอจ่ายค่าเทอมให้ลูก
ทำให้คุณวันธนาต้องเอาโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่เป็นประจำ
ไปจำนำไว้ในราคา สองพันห้าร้อย บาท

ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ครับ
ด้วยการไถ่ของให้ไปเลย

และสู้ต่อไปนะครับคุณวันธนา

หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

นะฮะอย่าลืมนะว่ารายการเกมรับจำนำเนี่ยนะครับ

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
แล้วก็จะได้รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้นะครับ

เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
เบนกับพี่เอพร้อมต้อนรับเสมอค่ะ
วันนี้ผมกับเบนซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผู้รับจำนำเราในวันนี้เป็นเรื่องของฝาแฝดคู่หนึ่ง ไม่รู้ เออ
ของที่โจ๊กนำมาจำนำคือ
รถเข็นของครับ